ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนั่นก็คือวันแชมเป็นชิป
ถ้าพูดถึงความพร้อมของนักสู้ไทยทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ย
เป็นนักสู้สองคนแล้วก็นักมวยห้าคนนะครับ
ก็เริ่มกันก่อนที่คู่เอกนำรายการแล้วกัน
เพราะว่าหลายคนน่าติดตามกับการกลับมาของน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว
หลายคนพอเป็นครูมวยที่นั่นแล้วเนี่ยเจอนักสู้มากมาย
ก็อยากที่จะกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งถือว่าเป็นมวยดังเพราะว่ามาต่อยในไทยบ่อยมาก
แล้วก็เจอกับยอดมวยไทยแห่งยุคหลายต่อหลายคน

แล้วก็ไม่ใช่ของง่ายที่น้องโอจะผ่านได้แน่นอน
นะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน
สิ่งที่น่าสนใจสำหรับน้องโอคือ
ในคนที่ติดตามมวยไทยในยุคใหม่อาจจะไม่ทัน

เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ

รวมถึงแชมป์เวทีราชดำเนินนะครับ
เขาก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขอย่างยิ่งนะครับ
สำหรับโอกาสครั้งนี้คู่ชกอย่างหานชื่อหาวนะครับ
เร็วมากแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม

ที่ผ่านมาก็ฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ
ก็ทำให้ร่างกายนั้นแข็งแกร่งขึ้นเยอะคืน

ยืนกับใครก็เตี้ยกว่าเขาหมดนะครับเนี่ยครับ
เพราะว่าน้องโอในสมัยต่อยมวยไทยเราก็ทราบกันดีคือต่อน้ำหนักให้กับคู่ต่อสู้นะครับ
ต่อยกับเวทใหญ่ไม่มีปัญหาเป็นมวยอัจฉริยะคนหนึ่งแล้วก็ออกแข้งได้หนักหน่วงมากๆ
ขณะที่หานชื่อหาวครับ นักมวยชาวจีนก็มีสถิติในการชกมวยไทยอาชีพ
แล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของศิลปะการป้องกันตัว
แล้วก็วันแชมป์ชิปให้โอกาสในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้เขาบอกว่าท้าทายมากนะครับ
เพราะว่าเป็นแชมป์โลกมวยไทยซึ่งเขาก็ฝ่ายฝันเหมือนกัน
แล้วก็เดินทางมาไทยเพื่อเรียนรู้วิชามวยไทยตั้งแต่ สิบสี่ ปีนะครับตั้งแต่อายุ สิบสี่
แล้วก็รู้เลยว่าที่แห่งนี้มันเป็นที่ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับมวยไทย
ซึ่งตอนนี้มีโอกาสได้โดนกับขวัญใจของตัวเองบนสังเวียน
ก็นับเป็นเกียรติประวัติครั้งใหญ่ของเขาเลยนะครับ
แล้วก็อยากจะได้เข็มขัดกลับไปที่จีนด้วยแล้วก็จะทำให้เต็มความสามารถครับ
นอกจากน้องโอแล้วก็ยังมีนักสู้ไทยอีกหลายคนเลยนะครับ

ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยโจนัทธวุฒินะครับหรือว่าสโมกิ้งโจครับ
รวมทั้งคู่รักนักสู้อย่างครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัย
แล้วก็ริกาอิชิเกะนะครับขึ้นสังเวียนด้วย
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูคู่ก่อนเวลา
ซึ่งคู่ก่อนเวลาวันนี้เนี่ยมีริกะอิชิเกะอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ก็ติดตามกันได้ตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป

เดี๋ยวเราเอาจะออกอากาศอีกทีนึงในช่วงสามทุ่มครึ่งให้ดูกันด้วย
แต่ว่าสัญญาณสดเข้าสามทุ่มครึ่งเนี่ยคงได้ดูคู่ตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเป็นคู่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ อืมครับ